มาดูต่อกันที่ความสามารถของนักแสดงสาวสุดเก่งคนนี้
ชอบเกี่ยวกับทะเลดำน้ำเป็นชีวิตจิตใจก็ทำเป็นธุรกิจไปเลยสิคะ
เออนี่นะคะคือไปลุยธุรกิจเป็นโรงเรียนสอนดำน้ำแบบจริงจังเลยคุณผู้ชม
จนมีข่าวลือสนั่นมาเลยว่าสายป่านเนี่ยโอ้โหสงสัยไม่เอาแล้วมั้งวงการบันเทิง
งานนี้เจ้าตัวเลยขอแจงผ่านบันเทิงไทยรัฐทันทีมาเลยค่ะบอกว่า
ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนเข้าใจผิดเยอะเลยบอกว่าสายป่านไม่รับงานแล้วนะ
ซึ่งจริงเนี่ยยังถ่ายละครปกตินะคะแล้วก็ปีหน้ารอออนแอร์อยู่สองเรื่องนะคะ
ส่วนแพลนมีลูกเขาแต่งงานกันไปพักใหญ่แล้วใช่ไหม
สายป่านกับหนุ่มวุฒิบอกว่าสนุกสนานกับการใช้ชีวิตคู่แบบตะลุยกัน
ไปเที่ยวแบบชิลแบบนี้รอทุกอย่างลงตัวอีกสักสองปีแล้วกัน
หนูไม่ได้ดำน้ำอย่างเดียวนะคะหนูทำงานด้วยค่ะ

ก็จริงปั่นอยากมีค่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยความที่ทุกวันนี้ปั่นกับวุ

ใช่แล้วเรายังสนุกอยู่

ไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวเนี่ยต้องกดไลค์ให้สายป่านจริงๆนะ จริง